ส่วนเรื่องนี้ชวนคุณผู้ชมคุยกันหน่อยนะคะ

มีผู้ชายคนนึงเขาโพสต์เอาไว้ในโลกออนไลน์

ว่าตอนนี้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม

เขาเนี่ยจะนั่งจากพัทยากลับบ้านที่หนองคาย

ร้อยกว่าบาทที่หนึ่งหนึ่งที่

เพราะไม่ได้นั่งแค่ที่เดียวแล้ว

คือทางรถเองเนี่ยเขาขายตั๋ว

คือมันก็ราคาเพิ่มขึ้นเกือบจะ
เท่าตัวเดี๋ยวเรามีคำชี้แจง

ดังนั้นรถโดยสารเขาก็เลย
ขายตัวในลักษณะแบบนี้หนึ่งคนก็คือ

อีกที่นึงก็เว้นไปคนอื่นมาก็จะได้เว้นด้วย

สูงขึ้นไงผู้ชายคนนี้เขาบอกว่า

ต้องเว้นระยะห่าง ครับ เขาจำเป็น
ต้องเดินทางเขาก็ยอมจ่าย

เขาก็แจ้งแล้วว่ามันราคาแบบนี้แบบนี้นะ

เศรษฐกิจไม่ดีคนไม่มีสตังค์

โดยสารที่มันแพงขึ้นเกือบเท่าตัวแบบนี้

คือในมุมของคนที่โพสต์เนี่ย

คุณก็เลยขายตั๋วเก้าร้อยกว่าบาท

โดยสารบอกว่าก็ผมก็บอกแล้วไงว่าผมขายราคานี้

ผมก็ต้องเว้นระยะห่างทางสังคม

เฟซบุ๊คชี้แจงเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าทางบริษัทไม่ได้โกงราคา

ราคามันเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว

นโยบายเว้นระยะห่างทางสังคม
ต้องนั่งสับหว่างฟันปลา

บริษัทก็เลยสั่งให้พนักงานขายตั๋ว
บอกราคากับผู้โดยสารทุกคน
สอบถามความสมัครใจก่อนทุกครั้ง

เราต้องเว้นระยะห่างทางสังคม

นักข่าวของเราก็คุยกับผู้โพสต์นะคะ

สอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องนี้แหละ
ในวีขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุตินะคะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน

ตัวเขาเองไม่ทันสังเกตว่ามีป้าย

แต่พนักงานขายตั๋วก็บอกเขาแหละ
ว่าราคาตัวมันขึ้นแล้วนะ

ในวีบอกว่าผมก็ตกใจ
แต่พนักงานขายตั๋วก็แจ้งว่า

เพราะการเว้นระยะห่างทางสังคม

คนที่มาใช้บริการรถโดยสารประจำทาง

รถโดยสารที่ต้องแบกรับภาระตรงนี้แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างไหมอะ
ทั้งประชาชนเองก็โอ้โหจ่ายเงินค่าโดยสารเกือบเท่าตัว ทางบริษัทรถโดยสารประจำทางเองเขาก็ต้องแบกรับภาระ
ผมเห็นตอนแรกผมก็ตกใจเขาก็บอกว่ามันมีมาตรการนะครับของรัฐนะ ที่ให้นั่ง
ใช่สองที่นั่งต่อคนเขาบอกว่าจากสี่สิบเหลือยี่สิบมันก็เลยทำให้แพงขึ้น
เขาก็บอกผมอยู่เขาก็ไม่ได้บังคับผมซื้อหรอก
ตรงที่เราซื้อตั๋วเขามีป้ายบอกราคาไหมคะตอนนั้น
ผมไม่ได้สังเกตดูนะครับพี่น่าจะ ไม่มีหรือเปล่า

ใช่นี่แหละครับผมว่ามันสำคัญเลย ไอ้ ค่ะ
คนที่โอ้โหหาเช้ากินค่ำมันก็อยู่ยากนะครับ

คุณมีรถทัวร์ดิคุณไปขายเท่าเดิม

แต่มันต้องมีมาตรการรองรับที่ดีกว่านี้ครับ

ค่ะเพราะตัวรถทัวร์เองเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราเปรียบเทียบให้ดูนะคะ

คือเดิมทีเนี่ยค่าตัวรถโดยสารประจำทางบึงกาลหนองคายระยอง
ค่าโดยสารคือห้าร้อยสิบเจ็ดบาท
พอมีมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมในช่วงโควิด สิบเก้า
ก็ขึ้นราคาเป็นเก้าร้อยสิบบาท
ราคาเพิ่มมากขึ้นสามร้อยเก้าสิบสามบาทนะคะ
อันนี้คือประชาชนก็ต้องแบกรับภาระค่าโดยสารที่แพงขึ้น

บริษัทรถโดยสารประจำทางเขาจัดที่นั่งสับหว่างฟันปลาสองเบาะต่อหนึ่งคน
ตามนโยบายเว้นระยะห่างทางสังคม
เท่ากับว่ารถโดยสารประจำทางที่วิ่งต่อเที่ยวจากเดิมสี่สิบที่นั่ง

ดังนั้นต่อเที่ยวก็จะมีผู้โดยสารประมาณยี่สิบคนก็คือต้องลดลงครึ่งหนึ่ง
ทางบริษัทเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่ขึ้นค่าโดยสารเขาก็อยู่ไม่ได้
เขาก็ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายตรงนี้เหมือนกัน
วันนี้ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดขายตั๋วนะคะแถว
พัทยากลางวันนี้เปิดขายตัวตามปกติ
คนก็ไปซื้อตัวกันอย่างต่อเนื่อง
พนักงานขายตัวชี้แจงกับทีมข่าวแบบนี้ค่ะว่า
ขายตั๋วในราคาตามที่ผู้โดยสารคนดังกล่าวโพสต์ลงไปจริง
ราคาสูงขึ้นจริงแต่ก็แจ้งกับผู้โดยสารแล้วว่ามันจะเป็นราคานี้
ผู้โดยสารก็ยอมซื้อก็ยอมเดินทางนี่
แต่ราคานี้ไม่ได้โอ้โหสองเท่าก็เกือบเกือบสองเท่า
แต่มันไม่ได้ขนาดแบบสองเท่าครับ
คนขายตั๋วไม่ได้มีสิทธิ์กำหนดราคา
คนขายตั๋วก็แค่ขายแล้วก็แจ้งรายละเอียดให้กับผู้โดยสารเท่านั้น
ที่มีการแชร์โพสต์นี้ออกไป
วันนี้ทางบริษัท ก็กลับมาขายตั๋วในราคาปกติแบบเว้นที่นั่ง
บริษัทเขาเลยบอกว่ามันก็ขัดทุนอะ
หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้บริษัทเลยบอกว่าเดี๋ยวงดเดินรถเป็นการชั่วคราว

เพราะว่าไม่รู้จะเก็บค่าโดยสารยังไง

พอเก็บราคาเดิมเขาก็แบกรับภาระไม่ไหว
เดี๋ยวหลัง ยี่สิบแปด พฤษภาคมหยุดเดินรถ

ก็รอจนกว่าสถานการณ์จะกลับมาปกติก็แล้วกัน
อืม เออมันก็ คือในมุมของคนที่เป็นบริษัทรถ นึกออกไหม
วิ่งไปราคาเท่าเดิมก็ขาดทุนเพราะรับผู้โดยสารได้ครึ่งเดียว
แต่ในมุมของผู้โดยสารโอ้โหก็ต้องมาเสียค่าโดยสารที่แพงมากขึ้นอีก
เราก็เลยไปถามกรมการขนส่งทางบกนะคะ
สำนักงานขนส่งจังหวัดชนบุรีตรวจสอบเรื่องนี้ให้แล้วนะคะคุณผู้ชม
รถคันนี้ที่มีผู้โพสต์โพสต์เอาไว้นะคะ
เป็นรถโดยสารประจำทางเส้นทางหมวดสาม
สายที่ห้าเก้าศูนย์บึงกาลหนองคายระยอง
ผู้ประกอบการขนส่งก็คือบริษัท สี่ศูนย์เจ็ด พัฒนาจำกัด
ผู้ที่ร้องว่าซื้อตัวโดยสาร จุดจำหน่ายตัวเมืองพัทยา
เพื่อไปอำเภอพลพิสัยจังหวัดน้องคายแล้วถูกเรียกเก็บค่าโดยสารเป็นเงินเก้าร้อยสิบบาท
จากการตรวจสอบตารางค่าโดยสารจากพัทยาไปหนองคาย
กำหนดอัตราค่าโดยสารเดิมมันคือห้าร้อยสิบเจ็ดบาท ครับ
ผู้ประกอบการขนส่งไปรายงานตัวต่อนายทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
โดนเรียกตัวไปแล้วค่ะเรื่องนี้ถือว่าเป็นความผิดค่ะ
ถือว่าเป็นความผิดผู้ประกอบการเขาก็ยอมรับผิดตามข้อกล่าวหาทุกอย่าง
โดนลงโทษเปรียบเทียบปรับไปนะคะ
ข้อหาก็คือเรียกเก็บค่าขนส่งผิดไปจากอัตราที่กำหนดค่ะ
ต้องโดนปรับไปหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนไป
ก็ต้องมีการอบรมเพิ่มเติมให้ยึดถือปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของทางราชการอย่างเคร่งครัดนะคะ
ดังนั้นทางบริษัทผู้ประกอบการเขาเลยบอกว่า
ถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะต้องงดเดินรถชั่วคราว อ่า

เพราะว่าตามกฎหมายแล้วคุณไปขึ้นราคาตามอำเภอใจไม่ได้ไง
ใช่ไหมมันต้องขออนุมัติโอ้โหทั้งกรมการขนส่งทางบกทั้งกระทรวงคมนาคมเรื่องการเดินรถ

แต่คันนี้คันเดียวหรือเปล่าที่เก็บค่าโดยสารขึ้นแบบนี้